เหนือใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ตอนนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่กับยอดฝีภายแห่งรุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการพายเนี่ยเขาคนนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะนู่นค่ะ
นี่แหละคุณค่ะ
นี่แหละค่ะคุณพ่อฝีพายมือหนึ่งที่ใบตองพูดถึง
แต่ไม่ใช่พายเรือนะคะเป็นการยืนพายบนบอร์ด
ซึ่งเป็นการละเล่นที่กำลังอินเทรนด์สุดในบ้านเราค่ะ
พี่พอค่ะที่พี่พอพายอยู่เมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ยินดีเลยครับ โอเคค่ะไปเลย
คะแนนเรียบร้อยค่ะ ฟิวชุดพร้อมไหมคะ?

เหมือนกัน แล้วมันมาจากไหนมันมาเข้าเมืองไทยได้ยังไงอะคะ มันกีฬาเดียวกันหมด
แล้วบอร์ดมันมีกี่แบบกี่ประเภทครับ
บอร์ดที่เห็นอยู่ลำนี้เป็นเรียกว่าบอร์ด touring

คือจะไว้พายน้ำเรียบแล้วก็พายเดินทาง
น้ำเรียบก็คือแบบที่เราจะพายในแม่น้ำ

เราก็ต้องมาฝึกพื้นฐานการเล่นบอร์ดบนบกกันซะก่อนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการยืนการทรงตัวการจับพาย
และท่าทางในการพายมาเรียนไปพร้อมกันเลยค่ะ

ก็เรามาทำความรู้จักกีฬานิดนึงนะครับค่ะ
ตามันจะไม่เหมือนไม้พายเรือนะคะ มันจะ โค้งๆหน่อยอะพี่พออ๋อแล้วเราต้องใช้ไม้พายยาว ขนาดไหนไม่เหมือน ไม่เหมือนด้วยความยาวด้วย ไม้ พายของเราเนี่ยปรับปรับปรับได้เนี่ยเราเปิดล็อกนะ แล้วดึงขึ้นมาให้แขนท่อนล่างประมาณสี่ห้าองศา ค่ะ
ได้ไหมคะ แล้วก็ล็อกเลยนี่ค่ะ ได้ประมาณนั้นนะครับ
แล้วเราก็ล็อกเลยค่ะ ไม่ใช่เหรอคะ อ๋อล็อก ล็อกครับ อะจ
จริง พอพูดถึงอันนี้อันนี้ร็อกอันนี้ร็อก ไม่ร็อก อันนี้ร็อก
แต่เรามากีฬาเซิร์ฟเนี่ยเขาจะมีการทักทายกันแบบ

คือการสวัสดีด้วยกีฬาบอร์ดทั้งหมด

ไม้พายเนี่ยเราทำให้ง่ายคือเราเอาโลโก้ของเราขึ้นหน้า อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพายเนี่ยโลโก้จะขึ้นหน้าตลอด

บอร์ดนี้จะมีอุปกรณ์หลักสามอย่าง

เป็น safety ที่สำคัญที่สุดของ ของกีฬาบอร์ดแล้ว นะครับ ค่ะ
ถ้าไปที่ไหนไม่ไม่มีอย่าลง

อันที่สองก็คือข้างใต้บอร์ดนี้

จะเป็นจุดที่คมที่สุดของบอร์ดแล้ว อ๋อ
เพราะฉะนั้น อันนั้นคือบ่งบอกว่านั่นคือท้ายเรือ อันตราย

อยู่ตรงที่มีรูเนี่ย ที่มีร่องอยู่เลย
เหตุผลที่เราต้องรู้กลางเพราะว่าวันนี้สำหรับมือใหม่

มันเป็นจุดที่บอร์ดจะเสถียรที่สุด

เรียนไม่นานแค่สิบกว่านาที

จบหลักสูตรพื้นฐานก่อนการเล่นบอร์ดแล้วค่ะ
ขั้นต่อไปก็ลงน้ำพายกันจริง
จะได้รูปสวยเท่

ก็กล้ากลัวกลัวเหมือนกันนะคะ
เพราะสายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็แรงใช้

และสนุกมากขึ้นเรื่อยค่ะ

ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับสายน้ำ
และธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเลยล่ะ
ค่ะ อย่างที่พี่พอบอกจริงค่ะ
เพราะว่าใบตองได้ลองสัมผัสกับบรรยากาศแบบจริงแบบนี้รู้สึกมันตื่นเต้นด้วย
ได้สมาธิด้วยได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะ
ได้เห็นวิถีชีวิตทุกอย่างกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ
ทุกคนให้มาลองประสบประสบการณ์ใหม่ๆนะครับค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่พอมากเลยนะคะเพราะว่าใบตองเนี่ยออกแรงมาเยอะแล้ว
ท้องเริ่มร้องค่ะใช่ต้องไปเติมพลังด้วยของกินอร่อยอร่อย ต้องเติม
เพราะเขาบอกว่ามาปฐุมธานีเนี่ยมีของดีของเด็ดของอร่อยเพียบเลย
ไปกันเลย ทางลุกด้วย
แอดเวนเจอร์กันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ

แล้วตามเสียงท้องร้องมาหาอะไรกินอร่อยกันที่ตลาดน้ำวัดศาลเจ้าปฐุมธานีค่ะ
เขาบอกกันว่าที่นี่เนี่ยนะคะมีของกินเด็ดอร่อยเพียบเลย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง

เจ๊มนใช่ไหมคะใช่ค่ะตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะเจ๊มนกุ้ยช่ายนี่เปิดมานานกี่ปีแล้ว

แล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับของเราคืออะไรอะคะ?
ลับของเราเหรอก็ล่ำลือมานานก็คือ
ลูกใหญ่ไส้เยอะไส้ทะลักเลยอ่ะเยอะไส้ทะลักลูกใหญ่มากแล้วมีไส้อะไรน้ำจิ้มก็รสเด็ดมีไส้ผักไส้เผือกไส้มันแก้วหน่อไม้หมูเยอะมาก
อันนี้คือไส้อะไรคะมันแกว
นี่ค่ะอีกนึงร้านนะคะสวัสดีค่ะ

อันนี้คือไส้อะไรคะ เป็นมันแก้ว แก้ว มันแก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ทำไมถึงเป็นเจ้าแรกของวัดสารเจ้าอะคะ
แรกเริ่มเมื่อก่อนนี้จะไม่มีอาหารประเภทนี้ไง อ๋อ

ที่แนะนำเลยคือเป็นตัวนี้เลยเกี๊ยวกรอบ เนี่ยค่ะ เกี๊ยว กรอบ

ขนมปังหน้าหมู อันนี้

เราทานน้ำจิ้มดู

เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายดีมากค่ะคุณผู้ชมทำขายแทบไม่ทันทอดไม่ทันเลยค่ะ
มีลูกค้าต่อคิวแน่นตลอดเลยป้าป่องสวัสดีค่ะ ป้าป่องเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะจ้า
ไหนดูเทมปุระไทยแลนด์หน่อยสิคะเป็นยังไงเอ่ย
เทมปุระไมแซเป็นกุ้งทอดค่ะ ทำไม่ทันเลยเหรอ
ลูกค้าแน่นมากเลยอะป้าปองขายยังไงคะเนี่ย
กล่องละสี่สิบบาทค่ะ กล่องละสี่สิบบาทคือมีกุ้งทอด ค่ะ
แล้วก็อันนี้ ปูทอดเหรอคะ ปูทอดค่ะ ค่ะ
เป็นปูกระตอยใช้ปูกระตอยปูทะเลนะคะ อ๋อ
วันหนึ่งขายกุ้งกี่กิโลปูกี่กิโลคะป้าป๋อง
กุ้งก็ประมาณยี่สิบปูสิบโลค่ะ โอ้กุ้งยี่สิบกิโลต่อวันเลยนะคะ
เยอะมากนี่ค่ะคุณผู้ชมใบตองจะลองชิมแล้วนะคะ
เทมปุระเมืองไทยเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน
ป้าปองบอกว่าทอดเนี่ยบ่ายสองก็หมดแล้วเราต้องรีบชิมค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะได้มาใช้ชีวิตแบบชิล
สโลไลฟ์อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครแค่ปฐุมธานีนี่เองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำอย่างการพายแพดเดิลบอร์ดนะคะ
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ค่ะรวมไปถึงได้มาหาของกินอร่อยอร่อย
หลากหลายเมนูนะคะอร่อยเด็ดทุกเมนูเลยค่ะ
สำหรับใครที่มีเวลาน้อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำ
ลองมาใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์กันดูค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าตื่นตาตื่นใจไปกับอุโมงใต้ดินที่ยาวเป็นกิโลกิโล
ในอดีตยังเคยเป็นพื้นที่สู้รบทางทหารอีกด้วย
จะลึกลับซับซ้อนขนาดไหนต้องรอชม
แถมด้วยความอลังการของต้นไม้ยักษ์พันปีที่บ้านปียมิตร

แล้วจะไม่ให้ร้องโอ้โหได้ยังไงสักครู่ค่ะ